ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะก็เป็นเหตุการณ์ในลักษณะที่ว่าหลายคนอาจจะเคยได้ยินปัญหาเรื่องของคนมาเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์เสียงดัง

คือมีวัยรุ่นคนนึงนะคะขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปในหมู่บ้าน

เขาก็มาตำหนิผู้ชายคนนี้ว่าอย่าเบิ้ลเครื่องเสียงดัง
พ่อเขาป่วยนอนอยู่ในบ้าน
แต่กลายเป็นว่าผู้ชายคนนี้ไม่พอใจ

แต่วัยรุ่นคนที่ขี่รถจักรยานยนต์เบิ้ลเครื่องเสียงดังเนี่ย
พอแยกไปแล้วนะไม่จบ
ไปพาพวกมาเป็นสิบคนรถจักรยานยนต์ห้าคันได้
มายิงใส่ผู้ชายคนนี้ที่มาเตือนเนี่ย

เขาบาดเจ็บสาหัสและสุดท้ายเสียชีวิตนะคะ
เพราะยิงไปโอ้โหหลายนัดมาก
เมื่อคืนนี้ค่ะประมาณเกือบเกือบเที่ยงคืนนะคะ

จากศูนย์วิทยุกู้ชีพรัตนาวุฒิ

ยิงกันบาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายนะคะ

ที่ถนนนะคะพบร่างของนายนิเวศ

กระสุนเข้าหน้าอกหน้าท้อง

เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายคือเสียชีวิตเลยนะคะ

ตรวจพบปลอกกระสุนปืนเก้ามม.
เกลื่อนพื้นค่ะครับทั้งที่หน้าบ้าน

หน้าสาราประชาคมรวม
แล้วลองนับดูเจ้าหน้าที่บอกว่า

การต่อสู้มีเศษขวดเบียร์

จากการสอบสวนเบื้องต้นนะคะ

คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยช่วงดึก

วาซากิวิกเตอร์สีเขียว

นายนิเวศผู้ตายเขาออกมาต่อว่า

นอนอยู่ในบ้านเบาเสียงหน่อย
อย่าเบิ้ลเครื่องแต่วัยรุ่นรายนี้

มีปากเสียงกันแล้วต่อยกันเลยนะคะแต่มีผู้ใหญ่บ้านมีชาวบ้านแถวนั้นอะเขาก็มาช่วยห้าม วัยรุ่นคนนี้ก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับออกไปแต่ขู่ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าเดี๋ยวจะยกพวกกลับมาถล่ม

ก็คิดว่าอะไปแล้วน่าจะจบเรื่องกัน

วัยรุ่นคนนี้ไปเรียกพวกมาจริง

รัวยิงใส่จนล้มคว่ำไปเลย
จมกองเลือดหายใจโรยริน
วัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ขี่รถจักรยานยนต์

นายนิเวศนะคะก็ถูกส่งโรงพยาบาล
แต่อย่างที่บอกว่าสุดท้ายคือเสียชีวิตเลยอะค่ะ
มันทั้งปี ครับ แล้วแล้ว
แล้วเขาบอกเดี๋ยวมาแล้วกลับมายังไงบ้าง

กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุกลุ่มนี้นะคะช่วงจังหวะที่ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเนี่ย
ขี่ผ่านสาราประชาคมมีชาวบ้านมีญาติญาติของผู้ตาย
เขานั่งล้อมวงดื่มกินกันอยู่ครับวัยรุ่นกลุ่มเนี้ยยิงถล่มใส่เข้าไปอีกนะ
ยิงอีกเหรอ ยิงถล่มใส่เขานะคะจุดตรงนี้ค่ะ
ชาวบ้านและญาติญาติผู้ตายที่นั่งรวมตัวกันอยู่ตรงนั้นก็คว่าง
ขวดเบียร์ปลาขวดเบียร์ใส่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเนี้ยเขายิงเขาเนี่ยค่ะ
และระหว่างที่ขี่หลบหนีโอ้โหมีรถจักรยานยนต์สองคัน
กลุ่มที่มาก่อเหตุเนี่ยไปเสียหลักแหกโค้งพุ่งเข้าไปโน่น
งอ้อยข้างทางบาดเจ็บไปสามรายนะคะแล้วเจ็บหนักเลยนะคะ
คือเป็นแผลชะกันเลยที่ศีรษะกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาล
ส่วนอีกสามคันที่ร่วมก่อเหตุเนี่ยหนีไปได้
กลุ่มผู้ก่อเหตุและที่บาดเจ็บนะคะเรามีรายชื่อมานะคะ
สามรายที่บาดเจ็บเนี่ยนายปรีชาหอมหวานอายุ
นายวุฒิไขเอี่ยมหนูอายุ๓๐
นายศักดาอินเปี่ยมอายุสามสิบสามอันนี้คือผู้ที่ร่วมก่อเหตุที่ไปยิงเขา
แล้วก็กลายเป็นว่าไปประสบอุบัติเหตุเสียหลักรถล้มเลยบาดเจ็บไปสามเนี่ยนะคะ

ใช่ค่ะเพราะว่าเจ็บหนักต้องนำส่งโรงพยาบาลค่ะ

แล้วก็จะใช้คำว่าวัยรุ่นไม่น่าจะได้นะคะ
อายุสามสิบกว่าบางคนสามสิบแปดแล้วนี่นะคะ

ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุอย่างไรบ้าง
แต่คุณก็ร่วมขี่รถจักรยานยนต์ไปกับเขาที่ไปยิงคนตายอะค่ะ
ก็อยู่ที่ว่าไอ้มือยิงเนี่ยที่ไปยิงเขาแล้วคนอื่นจะบอกว่ายังไง
ผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนจะเอาปืนไปยิงเขาก็แค่ว่าตามไปกับเพื่อนหรือยังไง
นี่นะคะแต่เหตุการณ์นี้เสียชีวิตไปหนึ่งนะคะ
วันนี้คุณปียชาติคงถิ่นทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตค่ะ
ที่บ้านดอนครามตะบนเขาน้อยอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีคือบ้านอยู่ริมถนนเลยนะคะ
หน้าบ้านก็ยังมีหัวกระสุนตกอยู่เลยที่อาคารอเนกประสงค์ก็มีร่องรอยของกระสุนเยอะเลย
ทีมข่าวได้คุยกับภรรยาของผู้เสียชีวิตค่ะนางปริชัดยี่โถหุ่นอายุ
เธอก็บอกว่าเธอกับผู้ตายเนี่ยทำงานอยู่ชนบุรีเมื่อวานเป็นวันหยุด
ก็เลยกลับมาเยี่ยมพ่อของสามีที่ป่วยคือป่วยหลายโรค
พอมาถึงบ้านสักประมาณสามทุ่มได้ก็เข้าไปคุยกัน
พ่อกินข้าวหรือยังป่วยเป็นยังไงบ้าง
คุยกันในบ้านเสร็จก็มานั่งกันหน้าบ้านคุยกับญาติญาตินะคะ
จังหวะนั้นเนี่ยมีผู้ชายคนนึงขี่รถจักรยานยนต์มา
เครื่องเสียงดังผู้ตายก็ออกไปเตือน
บอกว่าอย่าเบิ้ลเครื่องเสียงดังพ่อป่วยอยู่นอนอยู่ในบ้าน
แต่ผู้ชายคนนี้ให้ของลับแล้วก็ขี่รถหนีไปรอบหนึ่ง
สุดท้ายวกกลับมารอบสองนะคะมาท้าต่อยกับผู้ตาย
ผู้ตายเองเนี่ยก็สู้แล้วเหมือนกับไอ้คนนี้สู้ผู้ตายเขาไม่ไหว
ขี่หนีไปอีกรอบนึงแต่ขู่ทิ้งท้ายเอาไว้
เดี๋ยวกลับมาเจอชุดใหญ่ขู่เอาไว้แบบนี้
แล้วกลับมาโอ้โหพาพวกมาเป็นสิบคนรถจักรยานยนต์ห้าคันมาจอดที่หน้าบ้าน
ภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่าตอนที่เขายกพวกย้อนกลับกันมารถจักรยานยนต์ห้าคันเนี่ยค่ะ
ได้ยินเสียงนะคะเหมือนกับมีการตะโกนบอกเพื่อนในกลุ่มว่า
ให้ยิงเลยกระหน่ำยิงเลยลักษณะประมาณนี้นี่ค่ะทีนี้
ค่ะกลุ่มผู้ก่อเหตุพอยิงเสร็จเนี่ยนะคะพอผู้ตายเขาล้มแล้วนอนจมกองเลือดอยู่กลางถนนกลุ่มผู้ก่อเหตุกลุ่มนี้ยังพยายามเอามีด
ไล่ฟันภรรยาของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ ครับ แฟนหนูยังแบบพักหนูให้เข้าไปลบหลังสาราค่ะแล้ว
ตัวเขาอะเหมือนว่ามันไปโดนยังไงไม่รู้อะหนูก็ดึงเขาไว้ไม่ทัน ใช่ค่ะ หลายคนไหมที่เราเห็น เห็นหลายคนนะคะแต่จำได้คือจำได้คนเดียวคือว่าคนที่มาหาเรื่องก่อน
ที่มาตีกันอยู่ตรงหน้าบ้าน
จำได้คนนั้นแต่ว่าคนอื่นมองไม่เห็นหน้า
แล้วพอเห็นหันไปเห็นอีกทีแฟนหนูก็ล้ม

เหมือนว่าเห็นว่าล้มแต่ว่ายังยิงยังยิงลงไปอีกอะยังยิงซ้ำลงไปใช่
นี่ค่ะภรรยาของผู้เสียชีวิตนะคะ
ทีมข่าวได้คุยกับแม่ของผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
ก็เล่าให้ฟังนะคะคุณแม่เนี่ยชื่อว่านางกาญจนาอายุห้าสิบแปด
คุณแม่บอกว่าปกติลูกชายก็ไม่ได้มีปัญหากับใคร
เป็นคนขยันทำงานกลับมาบ้านสัปดาห์ละครั้ง
ดูแลพ่อที่ป่วยเป็นอำมพลึกและเส้นเลือดในสมองตีบ
ก่อนเกิดเหตุก็คุยกับแม่ไม่กี่คำค่ะ
ลูกชายบอกว่าเนี่ยกำลังเก็บเงินสร้างบ้านนะ
เดี๋ยวให้พ่อกับแม่อยู่แม่กับพ่อกับแก่แล้ว
อยากจะให้อยู่ด้วยกันล่าสุดเพิ่งถมที่สั่งหินสั่งทราย
ปลูกบ้านอยากให้พ่ออยู่สบาย
เพราะว่าบ้านเดิมที่อยู่กันเนี่ยเป็นบ้านไม้เก่าบ้านชั้นเดียว
ของผู้ตายบอกว่าก่อนหน้านี้ลูกก็พูดเป็นลางเหมือนกันนะคะ

ถ้าลูกเป็นอะไรไปเนี่ยพ่อแม่จะได้ไม่ลำบาก
แม่บอกว่าก็ไม่คาดคิดว่าลูกชายจะมาถูกยิงเสียชีวิตอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้นะคะ

ลูกชายคือเสาหลักของครอบครัวจริง
อยากให้ตำรวจเร่งจับตัวกลุ่มที่ก่อเหตุทั้งหมดมาดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะเหตุการณ์แบบนี้มันอุกอาจมากนะคะ
ค่ะได้ส่งชุดสืบสวนสอบสวนของภูทรจังหวัด
ลงพื้นที่ไปทำงานร่วมกับชุดสืบสวนภูทรอำเภอท่าม่วงนะคะ
แบ่งกำลังเป็นสี่ชุดเข้าไปหาหลักฐานเพิ่ม
ติดตามตัวกลุ่มที่ร่วมก่อเหตุมาดำเนินคดี
ตำรวจบอกว่ารู้แล้วนะคะว่าใครเป็นคนยิง
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดต้องสอบปากคำพยานให้มีหลักฐานแน่นหนาก่อนค่ะ
ตอนนี้สอบปากคำไปสามสี่ปากแล้ว
แนวทางการสืบสวนสอบสวนตำรวจบอกว่ากลุ่มที่ก่อเหตุ
เป็นกลุ่มจากตำบลม่วงชุมไม่อยากจะใช้วัยรุ่นนะ
อายุเยอะแล้วสามสิบปลายแล้ว เป็นกลุ่มจากตำบลม่วงชุมนี่แหละ
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหกกิโลได้นะคะ
สาเหตุเบื้องต้นเนี่ยค่ะก็มาจากเรื่องที่
เบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์เสียงดังนี่แหละ

โกรธแค้นยกพวกมายิงถล่ม

ศพของผู้เสียชีวิตพรุ่งนี้ทางครอบครัวจะรับกลับมาบำเพ็ญกุศลที่สาระอเนกประสงค์ใกล้บ้าน

เขาสู้เขาไม่ได้